เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูเพราะว่าข่าวนี้ต้องเงยหน้ามองจอค่ะ
รถกระบะคันนี้นะเขาขับมา
แต่ขณะที่เพื่อนรถคันอื่นจอดรอกำลังจะยูเทิร์น
แล้วกระบะคันนี้มาถึงกวาดไปหมดเลยค่ะดูค่ะ
นี่ค่ะจังหวะนี้นะเดี๋ยวจะทำลูกศรให้คุณผู้ชมเห็นนะคะน่ะมาแล้ว
กระบะลูกศรแดงเห็นไหมรถคันอื่นจอดรอจะยูเทิร์นจะเลี้ยวขวา

นี่โอ้โหหนึ่งสอง ฝั่งนี้เลยอะ
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยพอหลุดกล้องวงจรปิดไปกระบะยังไม่ได้จอดนะคุณผู้ชม

ตรงนี้เนี่ยเป็นถนนเพชรเกษม
ฝั่งขาขึ้นกรุงเทพจุดกลับรถตรงสามแยกเขื่อนปานบุรีที่ประจวบ
ช่วงเช้าเมื่อวานพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
เวลาเจ็ดโมงกว่านี่ ใช่ค่ะเกือบเกือบแปดโมง
แล้วกระบะที่พุ่งมาโอ้โห
รถคันอื่นจอดจะกลับรถพุ่งชนกวาดไปเลยค่ะ
แล้วข้ามมาอีกฝั่งนึงมาชนกับเอ่อ
คือทำให้รถกระบะนะ กระเด็นข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง ครับ
ชนกับเทรลเลอร์เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
หลังจากนั้นกระบะอีกคันนึง

ก็โดนชนจนหน้ารถพังยับถังน้ำมันโดนกระแทก
โอ้ยกระเด็นลอยไปตกกลางพื้นถนน
น้ำมันนี่เจิงนองเนี่ยคราบน้ำมันน่ะนะคะ

เขาเอาปี๊บในปี๊บนั้นมีไตปลา

ก็นั่นพอวิ่งมาแล้วเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
เสียหลักพุ่งชนมอเตอร์ไซค์ลากไปอีกห้าสิบเมตร

สุดท้ายกระบะต้นเหตุเลยนะ
ไปจอดอยู่ตรงเสาไฟ

ไปนำตัวคนขับกระบะเนี่ยออกมาจากรถ

เทลเลอร์จะทับกระบะคันที่แบบ

สุดท้ายมีกี่คันล่ะ
ทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์

คนเจ็บสี่คนแต่ก็ไม่ได้มีใครสาหัสนะคะ
กู้ภัยก็ต้องเอาตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลปรานบุรี
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลค่ายธนรัฐค่ะ
ทีนี้ตำรวจที่เข้าไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ

เนี่ยรวมถึงผู้เสียหายมาสอบปากคำต่อไปนะ
ไม่รู้คนขับกระบะเข้ามาแล้วหลับในหรือเปล่า

น่าจะเห็นจังหวะนี้ว่ามีโอเคล่ะมีรถขวางขวางหน้าอยู่เนี่ย

คือมันอาจจะควบคุมรถไม่อยู่แล้วจังหวะนั้นนะคะ